จะไปเติมน้ำมันปรากฏว่า
อีท่าไหนไม่รู้พุ่งเข้ามาในปั๊มแล้วมีรถจอดอยู่กำลังเติมน้ำมันนะครับ
เด็กปั๊มกำลังเติมน้ำมันให้
ชนเข้าไปโดนทั้งคู่เด็กปั๊มขาขาดครับ
นี่นี่จังหวะนี้ค่ะ เนี่ย เหมือนรถเสียหลักนะคะ เลี้ยวเข้ามาเลยใช่ไหม ครับคุณผู้ชม ฟึบ
เลี้ยวก็จะเลยโอ้คนนี้เหรอเนี่ยคนนี้เหรอโอ้ยนะฮะรถคันนี้เติมน้ำมันอยู่ครับ
ผู้ชมมาแล้วนั่นไงนั่นไงโอ้ย อืม โอ้อัดเข้าไปเต็มเต็มครับคุณผู้ชมครับ น้องขาขาดเลยเหรอ
ขาขาดแล้วก็บาดเจ็บอีกคนนึงครับคุณผู้ชมครับรถคันที่เลี้ยวเข้ามาเนี่ยนะเป็น

เลขมันคล้ายกันนะนะฮะนี่แหละครับเสียหายอยู่ดีนะดีดี
หัวจ่ายมันไม่ถูกชนระเบิดไปด้วยนะครับเหตุการณ์นี้ผู้หญิงคนขับรถเก่งนะครับ
เสียหลักพุ่งชนนะครับเธอยังอยู่ในอาการตกใจตกใจไม่พอที่ขับรถชน
ลงมาเห็นเด็กปั๊มขาขาดเธอเป็นลมล้มตึงไปเลยนะฮะ
คาดว่าคงไม่จะยังไม่คุ้นกับรถอะนะครับส่วนผู้หญิงเจ้าของรถสีขาวที่ถูกชน
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพราะว่าเธอเจ็บหน้าอกแล้วก็นะฮะมีอาการปูดบวมนะครับ
แล้วก็แพทย์บอกว่าอาการไม่น่าเป็นห่วงนะให้กลับบ้านได้ครับ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่ปั๊มน้ำมันที่เกิดเหตุนะครับ
ใกล้ใกล้กับหัวจ่ายพนักงานปั๊มที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าบอกว่าโอ้โหพี่ตอนเกิดเหตุนะ
ไม่รู้มาจากไหนนะแต่เห็นอีกทีเดียวพุ่งมาชนเด็กปั๊มที่เติมน้ำมันอยู่แล้ว

หลังเกิดเหตุตกใจพอเห็นเด็กปั๊มเป็นลมนะครับ
ขาขาดเป็นลมล้มฟับล้มพับไปเลย
คาดว่าน่าจะเป็นมือใหม่หัดขับครับ
แต่ในความคิดของผมรถเขาเพิ่งออกใหม่
รถเขาเพิ่งออกใหม่คิดว่าน่าจะเข้ามาเติมน้ำมันมากกว่า
แล้วอาจจะแบบว่าไม่คุ้นกับรถอะ
รถเพิ่งได้มาไม่คุ้นมือกับรถ
แล้วเสียหลักเข้ามาแทนที่จะปลดเบรก
กดคันเร่งประมาณอย่างนั้นคิดว่าประมาณนั้น

ไม่น่าพุ่งมาเร็วขนาดนั้น แรงมากครับพุ่งมาแรงมาก
หลังเกิดเหตุนะครับผู้หญิงเจ้าของรถป้ายแดง
ก็ประสานบริษัทประกันภัยแล้วก็ตำรวจสอนอท่าข้ามนะครับ

เดี๋ยวคู่กรณีทั้งหมดก็จะไปคุยกันเจรจากันที่โรงพัก
ก็อย่างที่บอกไปนะครับคุณผู้ชมสังเกตดูนะครับ
ทะเบียนรถนะฮะมันคล้ายกันอยู่นะครับ
กับหนึ่งเจ็ดห้าแปดเดี๋ยวเผื่อมีคนถามมานะฮะ
โอ้โหแต่เมื่อกี้ปุ้ยหันมาบอกกับผม

เด็กปั๊มคนนี้เคยเคาะร้ายมาแล้วสองรอบ
ฮะรอบแรกโดนลูกหลงยิงกันในปั๊ม

คนนี้เหรอเนี่ย
ข่าวนี้ที่เรายังอ่านเนี่ยผมยังจำภาพข่าวได้
และอีกครั้งหนึ่งก็นี่แหละครับ
มาถูกรถชนขาขาดปุ้ยดอมคุณผู้ชม

ขอให้หายเร็วแล้วก็กลับมาประกอบอาชีพได้นะ
ครับ อยากให้น้องไปทำบุญด้วยนะคะนะคะบาง บางเรื่องไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะ นะคะ ครับ อ่า